ปล่อยคุณชนะไปเคลียร์โทรศัพท์จะพาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยว
เอาให้คุณได้เบิกบานใจด้วยนะไม่มีเงินไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ด้วยกัน เผื่อคุณจะได้ สบายใจขึ้น
ไปเที่ยวที่ไหนเหรอคุณผู้ชมไปดูทุ่งดอกบัวแดงกันค่ะ ครับ
เพราะตอนนี้นะคะกำลังเบ่งบานสะพรั่งไปทั่วพื้นที่เลย
แล้วมันก็สวยงามน่าไปถ่ายรูปจริงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ว่าสวยงามขนาดไหน นี่ค่ะมองจากมุมสูงขยายออก
เป็นภาพกว้างสุดลูกหูลูกตานึกว่าภาพวาดนะ
มองใกล้ใกล้เนี่ยยังไม่ชัดนะคะพอขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้น
โอ้โหสวยมาก เนี่ยค่ะสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะ
และยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นสบายได้ชมบรรยากาศวิวสวยแบบนี้ดี
ที่นี่ค่ะจังหวัดหนองคายนะคะช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคัก
ตั้งแต่ช่วงวันหยุดปีใหม่จนตอนนี้ก็ยังมาท่องเที่ยวกันไม่ขาดสายเลยค่ะ
เพราะว่านอกจากจะได้มาชมสกายวอล์กแล้วก็ทะเลหมอกตามจุดต่างในอำเภอสังคมแล้วนะคะ
ที่นี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยในบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติด้วย
อย่างการล่องเรือชมดอกบัวแดงค่ะ
ตอนนี้บานสะพรั่งรับลมหนาวบนพื้นที่กว่า สองพันหกร้อย ไร่เลยนะคะ ค่ะ
โดยเฉพาะวังบัวแดงค่ะที่นี่อยู่ในเขตของบ้านหนองบ่อหมู่เจ็ดตำบลปะโค
ดอกบัวออกดอกหนาแน่นนะคะเขาเรียกว่าขึ้นชุมกว่าที่อื่น
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยพัฒนาพื้นที่นี้ด้วยการทำเป็นโป๊ะเอาไว้กลางน้ำ
ให้นักท่องเที่ยวแบบมายืนถ่ายรูปกันสวยๆหรือว่าจะล่องเรือถ่ายรูปกันแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยก็ได้นะ
จากจุดถ่ายรูปสวยแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วนะคะว่า
มีบริการเรือพายให้กับนักท่องเที่ยว มีคนพายให้ด้วยค่ะนี่

แล้วเราก็ใส่เสื้อชูชีพป้องกันอันตรายมั่งนั่งชิวๆไปแบบนี้ค่ะ

ผมไม่ได้โตขนาดนั้นครับ
ไม่ได้จ่ายตามน้ำหนักนะจ่ายตามวัยตามอายุ
ส่วนเด็กเล็กเนี่ยนะคะไม่คิดค่าบริการไปกันได้ฟรีเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาดูแลความปลอดภัยมีเสื้อชูชีพให้เราด้วย

สนใจอยากนั่งเรือชิวชมทะเลดูบัวแดงสวยแบบนี้
แนะนำปักหมุดกันมาเลยนะที่จังหวัดน้องคายค่ะคุณผู้ชม
ที่อำเภอสังคมมีวิวสวยบรรยากาศดีอาหารอร่อย
อากาศก็ดีแบบนี้ให้เราได้ชมได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิด
ก่อนปีใหม่เนี่ยเรานำเสนอกันไปแล้วนะคะที่ทุ่งบัวแดงหนองคายแห่งนี้คุณผู้ชม
มันก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะแต่ว่าเนี่ยหลังปีใหม่ผ่านมาแล้วเนี่ย
มันรู้สึกว่ามันบานมันออกดอกเยอะขึ้นอะคุณ

ใช่ดิฉันเห็นว่ามันเป็นทุ่งบัวแดงที่เต็มพื้นที่ไปหมดแบบนี้เลย
แปลว่าเราก็ยังคงสามารถไปท่องเที่ยวกันได้อยู่นะในช่วงหลังปีใหม่แบบนี้ใช่
ใครที่ปีใหม่เนี่ยยังไม่ได้ไปไหนยังมีโอกาสไปได้อยู่

ไปเที่ยวทุ่งดอกบัวแดง แบบนี้ นะครับ โอ้โหแจวเรือไปนะแล้วก็กินแหนมเนืองเข้าไปด้วย โอ้ ยน้อง นี่

แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึง แหนมเนือง
คุณหิวอะคุณหิวใช่ไหมเอาจริงหนองคายก็อยากกินแหนมเนือง
วิวไปก่อนแล้วชมเสร็จแล้วค่อยไปทาน